ได้นับถอยหลังสู่การชมฟุตบอล
นี่สนุกอีกหนึ่งเกมแน่นอนสำหรับทีมชาติไทย
บุกไปเยือนอินโดนีเซียที่เกโรล่าบุงกาโน
หรือว่าสนามเสนายันเดิมที่มีความจุเรือนแสนนะครับ
แน่นอนนักเตะไทยมีความกดดันหรือเปล่า
กับประสบการณ์ของหลายคนเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่
แต่ว่ารูปเกมก็ถือว่าสำคัญอากิระนิชโนก็เน้นย้ำตรงจุดนี้เลยครับ
เมื่อวานทีมไทยครับก็มีการปรับร่างกายแล้วก็สภาพแวดล้อมมาหลายวันแล้ว

ก่อนที่วันนี้จะลงซ้อมกัน
กุญสือชาวญี่ปุ่นอย่างอากิระนิชิโน

รวมถึงเกมลุกแล้วก็เกมรับนะครับ

แล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเก็บภาพ
ในช่วงสิบห้านาทีแรกตามกฎเหมือนเดิม
คุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
ก่อติดบรรยากาศครั้งนี้ที่กรุงจักรต้าก็รายงานมาว่า
นิชิโนงดการให้สัมภาษณ์หลังจบการซ้อม
แต่กุญสือชาวญี่ปุ่นก็ได้กล่าวไว้ในงานแถลงข่าวความพร้อม
ช่วงบ่ายว่าหลังจากได้บทเรียนจากเกมแรกที่เสมอกับเวียดนามศูนย์ศูนย์
ซึ่งทีมไทยมีโอกาสในการสร้างสรรค์เกมเขาทำประตูนั้นน้อย
ก็กำชับว่าครั้งนี้ลูกทีมจะต้องเปิดเกมบุกแล้วก็ทำให้ดีมากกว่าเดิมครับ 真のストライカーという選手を中心にそのフィニッシュを持っていくことができないので、あのチーム。
すれば、いかにチャンスを膨らましていくか、まあ、そういう戦術的な改善をしなければいけないと思います。

一人一人がその。

ตามข่าวนะครับ จะปรับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยแก
หลักชุดเดิมอย่างชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทันแล้วก็มี
สุประชัยใจเด็ดคาดว่าจะกลับมาลงสิบเอ็ดตัวจริงในตำแหน่งกองหน้า
ตัวเป้าคนเดียวครับหลังจากที่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ซึ่งถูกดัน
ขึ้นไปเล่นกองหน้าคู่กับสุปโชคสารชาติในเกมเสมอกับเวียดนาม
มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวออกไปแล้วก็เดินทางกลับไปรักษาตัว
กับสโมสรโออิตะคลินิตะในญี่ปุ่นแล้วด้วย สิบเอ็ดคนแรกมาดูอีกครั้งนะครับ
ถ้าเห็นตามภาพจะเป็นแบบนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นศิวรักษ์
เทศสูงเนินเหมือนเดิมกองหลังสี่คนก็เป็นธีรทรพันศาโมเดลทอมเบีย
แล้วก็ทริสตองโดนี่ก็ยืนจากชุดเวียดนามอยู่แล้ว
กลางตัวรับครับธนบุญกับสหรัฐอยู่เย็นตัวลุกเนี่ยก็จะมี
พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสุปโชคสารชาติ
แล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินกองหน้าตัวเป้าเป็นสุภาชัยใจเด็ด
มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตำแหน่งเดียวก็เอาธิติพันธ์ที่เจ็บออกแล้วใส่สุประชัยไป
แล้วมีการหมุนระบบนะครับจากสี่สี่สองไดมอนด์เป็นสี่สองสามหนึ่ง
ความพร้อมของอินโดนีเซียภายใต้การคุมทีมของไซมอนแมคเมเนมี่
กุญซือชาวสก๊อตแลนด์ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเช่นกันว่า
เจอทีมไทยเป็นงานที่ยากแต่อินโดนีเซียไม่มีทางเลือก
เพราะว่าเกมแรกนั้นแพ้ในบ้านมาเป้าหมายนัดนี้ก็ต้องชนะให้ได้
และเชื่อมั่นด้วยว่าอินโดนีเซียนั้นจะเก็บสามแต้มแรก
ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้

ขณะที่อินโดนีเซียยังไม่มีแต้มครับหลังจากเปิดบ้านแพ้มาเลเซีย

ต่อสาม ตอนแรกเนี่ยนำอยู่ก่อน สองต่อหนึ่ง มาโดน สอง ประตูในช่วงท้าย
เพราะลูกสามสองเนี่ยโดนในช่วงทดเจ็บแทบจะนาทีสุดท้ายเลยครับ
คุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า
อินโดนีเซียเจ้าถิ่นเพิ่งจะจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขัน

ก็ขายไปได้เพียงแค่ หกพัน กว่าใบเท่านั้น
ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากแฟนบอลอินโดนีเซียนั้นไม่พอใจที่ตั้งราคาบัตรไว้สูงเกินครับ
ซึ่งตัวของแฟนบอลทั่วไปก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแพง
เมื่อเทียบกับค่าครองชีพของชาวอินโดนีเซีย
ก็คาดการณ์กันว่าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้
อาจจะมีแฟนบอลเจ้าถิ่นเข้าสนามไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ทั้งที่แกโรร่าบุงกาโน่นั้นจุได้ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่ง
ทำให้บรรยากาศอาจจะไม่ข่มขวัญนักเตะทีมชาติไทย
ในเกมแรกที่อินโดนีเซียเปิดบ้านแพ้มาเลเซีย
เกมนั้นอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับมียอดผู้ชม ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า คนครับ
ก็เน้นย้ำโปรแกรมอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ

จะถ่ายทอดตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
วิเคราะห์เกมกันก่อนก็เจอกับคอมเมนเตอร์ของเราเหมือนเดิมครับ

แล้วก็เริ่มแข่งขันนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยิงสดครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง

ติดตามออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์
สัญญาณตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มพร้อมกับทีวีเช่นเดียวกันครับ